ไปดูกันหน่อยเขามีพิธีบวงสวงรูปปั้นมังกร
คาบแก้วครับ โอ้โหงานนี้ยิ่งใหญ่นะมีการโชว์สิงโตด้วย
ที่นี่เขามีอะไรมีมังกรคาบแก้วฮะเดี๋ยวจะได้เห็น

แล้วก็มีการแสดงเชิดสิงโตของกลุ่มเด็กและเยาวชน
จากคณะเสือสิงโตมังกรนครลำปาง

บางคนอาจจะนึกถึงแถวนครสวรรค์นครปฐม
แต่ลำปางเขาก็มีเหมือนกันนะ ที่นี่ฮะยกมาเลย
มาที่ศาลเจ้าแม่ทัพทิมมาร่วมการแสดงด้วยนะ
นอกจากนี้ยังมีการแสดงพ่นไฟฟูฟ่อ
พวด อุ้ยตกใจพวดอะไร พ่นไฟ
แล้วก็มีการฟ้อนรำให้ชาวบ้านที่เขามาร่วมพิธี
ได้รับชมกันนี่ สวยงามแบบ นี้นะจ๊ะโอ้ยงดงาม
และแน่นอนฮะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือคนทรง
เขาบอกว่าคนทรงนี่แหละสำคัญ
เพราะว่าหลายคนมาขอโชคลาภจากคนทรงนี่แหละครับ
เพราะว่าเมื่อทำพิธีเสร็จแล้วโอ้โหอาหารอย่างนี้เนี่ยนะ
ก็จะมีการจับลูกปิงปองเสี่ยงทาย

เมื่อมีการกล่าวบอกทุกท่านเรียบร้อยแล้ว

อะไรก็ว่ากันไปแล้ว นี่แจกอะไรแจกอะไร อืม
แจกอ่างเปล่า ให้กับน้องหนู
แล้วก็ญาติโยมเหล่าบรรดาสาธุชนที่มาร่วมงานร่วมพิธีในครั้งนี้
ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยใช่ไหมงั้น ดูทูบเสี่ยงทายไปก่อนยัง
มา แล้ว ดีเห้ มือนกันนะ จุด ออกมาแล้วโอ
ไม่ค่อยมีอย่างอื่นให้เรามาสับสน

เห็นชัดแล้วที่สำคัญมันซ้ำจากข่าวที่ผ่านมาด้วย
หลายคนจดเอาไว้ทดเอาไว้เก็บเอาไว้ในใจก่อนคุณผู้ชม

เราไม่สามารถบอกได้และไม่มีใครบนโลกนี้บอกได้หรอกนะ

ดูแล้วยังไงซะใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ